เอาล่ะในช่วงแรกแบบนี้ไปดูเรื่องราวของดอกดาวเรืองกันหน่อยดีก

เรื่องของการเตรียมความพร้อมหน่อยนะครับ
ประชาชนทั่วประเทศเลยตอนนี้ก็กำลังทยอยปลูกต้นดาวเรืองนะคะ
เพื่อที่จะให้บานสะพรั่งในเดือนตุลาคมนี้
จังหวัดระยองนะคะตัวแทนภาครัฐแล้วก็ประชาชน
เขาก็มีการร่วมพิธีบวงสวงสร้างซุ้มถวายดอกไม้จันทร์ค่ะ
ตัวแทนส่วนราชการพร้อมกับประชาชนในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ
นำโดยนายอำเภอบ้านค่ายเข้าร่วมพิธีบวงสวงและวางศิลาเริก
ซุ้มถวายดอกไม้จันทร์ที่วัดละหารไร่ตำบลหนองบัว
เพื่อเตรียมจัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ของภาคประชาชน
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ค่ะในช่วงหนึ่งสัปดาห์
ก่อนที่จะถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนั่นเองค่ะ
ส่วนที่บริเวณหน้าตลาดนัดคลองถมอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
คณะนักเรียนชาวเขาจิตอาสากว่า ห้าสิบ คนครับจากโรงเรียนวัดสาแก้ว
นำต้นกล้าดาวเรืองนะครับที่เพาะพันธุ์เอาไว้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าต้น
จากทั้งหมดที่เพาะเอาไว้ก็คือ สองหมื่นสี่พัน ต้น
เอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของในตลาดครับ
น่ารักจริงพร้อมทั้งเชิญชวนให้ทุกคน
ช่วยกันปลูกหรือว่าประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือนด้วยดาวเรือง
เพื่อให้เหลืองอร่ามบานสะพรั่งพร้อมกันทั่วประเทศ
ตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดี
และถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้าครับ
ไม่ต่างจากบริเวณถนนเพชรเกษม
พื้นที่บ้านทุ่งศรีเสียดตำบลทรายทอง
อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันค่ะ
ชาวบ้านร่วมกันปลูกปอเทืองริมถนนทั้งสองข้าง
รวมระยะทางกว่าสี่กิโลเมตรเพื่อให้ดอกนั้นบานสะพรั่ง
ในช่วงการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
โดยนายสมนึกยืดยาวผู้ใหญ่บ้านบอกว่าทุกคนในพื้นที่นั้น
ต้องการร่วมกันแสดงความจงรักพักดี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
ก็ถือว่าใกล้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวในถึงช่วงงานเนี่ย
ก็จะมีดอกดาวเรืองที่บานสะพั่งทั่วไปเลยทีเดียว
ใบตองเองก็ปลูกอยู่เป็นยังไงบ้างตอนนี้

แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะบานทันตุลาหรือเปล่า
เพราะว่าอาจจะใช้เวลาประมาณสองเดือน

ทำได้ไม่เป็นไรหลายบ้านก็สามารถปลูกกันได้เช่นเดียวกันนะคะ